แล้วมันนำมาเยอะนำมาดังเป็นคดีความเยอะแยะมากมาย

สองหมื่นเขาส่งมาแบบนี้ก็พูดตามนี่แหละ

เพราะว่าเขาก็ผิดในข้อหาหลอกลวงประชาชนด้วยนะฮะ

ม้าออนภาหนึ่งในสิบสองคนดังที่ไป รีวิวถูกออกหมายเรียก
ก็แน่นอนเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
เข้าไปด้านในห้องรับรองรับแจ้งความ
คือก่อนเข้าไม่ได้มีการพูดคุยให้จะถ่ายภาพไป
หลังจากคุยกันให้สัมภาษณ์ไปสักกว่าสองชั่วโมงได้
ม้าเองก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า
วันนี้มาชี้แจงตามความจริงทั้งหมด
ยืนยันไม่ได้หลบหนีตามที่เป็นกระแสสังคมวิภาควิจารณ์
แต่เพิ่งได้รับหมายเรียกเมื่อวานก่อนส่วน
ก่อนหน้านี้มีเพียงข่าวที่ออกมาทางสื่อต่าง
เท่านั้นก็ไม่ได้มาพบกับเจ้าหน้าที่

แต่เพียงครั้งเดียวเมื่อปีที่ผ่านมา

การที่สินค้าจะออกมาขายได้มันต้องมีคุณภาพแล้วหรือเปล่า
รับรีวิวไปแต่ก็ยอมรับนะว่าไม่ได้มีการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อน
แต่ว่ามีเพียงผู้ว่าจ้างส่งสคริปต์มาให้พูดตามบทเท่านั้น
รับว่าเธอโอเคฉันก็ผิดที่ไปเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภค
และก็โฆษณาเกินจริง ซึ่งตำรวจเองก็ขอความร่วมมือให้กับบรรดาดารานักแสดงต่างๆที่เป็นเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ย
ประชาสัมพันธ์สิ่งที่มันถูกต้องด้วยว่าต้องระวังคำพูดอย่างไร
เพราะมีคนเชื่อถือคุณค่อนข้างเยอะซึ่งก็เห็นด้วย
แต่ก็มองว่าบริษัทผู้ผลิตควรจะทำออกมาให้มันถูกต้องดีไหม
เพื่อไม่ให้หลอกลวงประชาชนและดารานักแสดงเองก็เขาบอกว่าเขามีหน้าที่เพียงรับจ้างเท่านั้น
เขาก็ไม่สามารถไปตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าไอ้เลขนี้มันถูกมันผิดก็ไม่สามารถทำได้
ก็คือตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราตรวจสอบหยิบกล่องขึ้นมาหยิบซองขึ้นมามันก็มีออย.
แล้วก็มีแพ็คเกจจิ้งที่มันดูดี กล่องก็ดูดี การออกแบบก็ดูดีมันน่าจะได้มาตรฐานมาแล้ว
เยอะคนก็ขายเยอะมันน่าจะดีหรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
นอกจากนี้พี่ม้าบอกว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบสองทาง ชื่อเสียงเธอทางหนึ่งครอบครัวทางหนึ่ง
โดยเฉพาะแม่ของพี่ม้าเองเครียดมากตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว
ไปฟังเสียงของคุณมาที่ให้สัมภาษณ์หลังจากที่พบตำรวจกันหน่อยนะฮะ
ก็เราเห็นซองเราเห็นกล่องหรืออะไรอย่างนี้มันก็จะมี รายละเอียดออยมีการหมดอายุของมันอยู่แล้ว
ก็เห็นนะทุกครั้งที่เวลาเวลาจะรีวิวหรือว่าเราจะซื้อของเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมี
เจ้าของไม่ทราบเลยนะคะดิฉันไม่รู้จักเจ้าของ
มีสคริปต์มาใช่ ต้องมีสคริปต์อยู่แล้ว
ไม่ค่ะ คนอื่นก็อาจจะลองแต่ดิฉันไม่ลองไม่ได้ลอง
เจ้าของสินค้าคงจะคิดมากขึ้นมากกว่า ที่จะต้องทำอะไรให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง
ฉันเป็นผู้รับจ้างนะคะดังนั้นเนี่ยทุกทุกครั้งที่รับจ้างก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ย
เมื่อเวลาออกสู่ตลาดแล้วเนี่ยหรือมาอยู่ในมือของเราให้รีวิวแล้วเนี่ย
มันก็น่าจะถูกต้องมันมีความผิดอยู่แล้ว มันมีความผิดอยู่แล้วฉันก็ยอมรับว่ามันเป็นความผิด
แต่ว่ามันจะเป็นความผิดที่เราไม่ได้รู้
เนี่ยพี่ม้าพูดชัดเจนนะดิฉันไม่ได้ใช้พูดตามบทคนอื่นอาจจะใช้

ในฐานะพยานเนี่ยนะคะถูกต้องนะฮะพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม

ไม่ได้มีการแจ้งความแจ้งข้อหาอะไร

แบบ บอกหมดเลยอะก็ก็ตามสคริปต์อะ ก็ได้เงินสองหมื่นอะ บอกหมดเลย ก็เขาเขียนมา ก็เป็นคนจริงใจอะ แล้วก็ไม่ได้ลองด้วยอะ

บางทีก็เกินจริงไป